ค่ะจากเรื่องภาพยนตร์ดีที่น่าติดตามมาดูต่อที่เรื่องโชคลาภของแต่ละคนกันหน่อย
ช่วงนี้เนาะกระแสลอตเตอรี่อะไรแบบนี้มันมีแบบดราม่ามาไงว่าซื้อจริงหรือเปล่าถูกจริงหรือเปล่
แต่ส่วนของพี่ตั๊กกะแตนชนระดาบอกเลยว่าซื้อจริงถูกจริงแบบไม่เกรงใจใคร นะคะ เออ
ลูกทุ่งสาวใจบุญตั๊กแตนชลดาคนนี้เจ้าตัวรับทรัพย์ไปรัวๆสามงวดติดแล้วค่ะโดยเฉพาะงวดล่าสุดเนี่ยได้ไปสองแสนกว่าบาทพี่แจ๊คโอ้โห
งานนี้ก็เลยเกิดคำถามจากชาวเน็ตนะฮะบอกว่าถูกจริงเหรอซื้อจริงหรือเปล่าแบบว่าเป็นการตลาดจากค่ายไหนหรือเปล่า
ว่าไม่เคยมีข่าวมาก่อนไง ข่าวมันดังช่วงนี้เนาะพี่ตั๊กกะแตนก็เลยขออัดคลิปเคลียร์ผ่านโลกโซเชียลส่วนตัวให้ฟังชัดๆจากปากไปเลยจ้าอะซื้อจริงหรือเปล่าถูกจริงหรือเปล่ายังไงแม่จัดมา ถามกั
เยอะ พี่แตนถูกรางวัลที่ห้าทั้งหมดสิบใบเนาะ
มันได้ใบละสองหมื่น มันก็ได้เงินสองแสน
แต่ว่ามันไม่ใช่แบบสิ่งที่มันควรจะเอาเยี่ยงอย่างไงนึกออกปะ
เพราะว่าเราก็ต้องซื้อเยอะเรากว่าจะถูกได้ขนาดนี้มันก็ซื้อเยอะ
นึกออกปะแต่เราอะไม่ได้โชว์ไอ้ที่มันซื้อผิดหรอก
ก็โชว์เฉพาะที่ซื้อถูกไง เออ มันได้หน้าไงเข้าใจไหม
ทำงานเหงื่อไม่ออกอย่าหวังจะได้ตังค์อันนี้เออมันฟลุก
ถ้างวดหน้าถูกอีกก็เตรียมเปิดสำนักเลยออมสิน

ไปจองสำนักแล้วเนี่ย คุณผู้ชมว่าซื้อจริงแล้วก็ซื้อทีเนี่ยเยอะด้วย
แต่ที่เลือกโพสต์อันที่ถูกก็เพราะว่าอะไรก็จะได้หน้าไง
ว่าจะถูกอะเออแต่ถ้างวดหน้ามีเลขมงคลมีเลขในดวงใจเมื่อไหร่นะคะพี่แตน
อย่าลืมเด้อกระซิบมาทางบันเทิงไทยรัฐของเราด้วย
เพราะว่าพวกเราก็อยากจะโชคดีรับทรัพย์แบบพี่ตั๊กกะแตนเหมือนกันค่ะ

ใช่ไม่เห็งได้ยังไงแจกบ้านผู้จัดการส่วนตัวอย่างนี้

ให้เงินไปตกแต่งบ้านด้วย โอ้โหสุดยอด ถูกลอตเตอรี่มาสองแสน

นี่ไงใจปั้มปีนี้บอกเลยว่าปังจริงๆสำหรับตั๊กแตนชลดาคุณผู้ชมค่ะ